มาดูเหตุการณ์ที่น่าจะมีประสบการณ์กันแทบทุกคน
โดยเฉพาะท่านที่ขับรถแล้วก็ตามเส้นทางในชีวิตประจำวันเราเนี่ย
ต้องเป็นช่วงที่แบบรถติดเยอะเยอะนะก็จะปวดท้องนะฮะ
ปวดหนักบ้างเบาบ้าง ปวดเบานี่ไม่ค่อยเท่าไหร่ปวดหนักนี่ยุ่งนะครับ
มีผู้ชายคนหนึ่งนะครับเขาก็เจอประสบการณ์นี้
ก็เลยทำเรื่องเป็นการรีวิวหรือว่าบอกเล่าเรื่องราวเอาไว้
เผื่อใครเจอเหตุการณ์แบบนี้ปวดท้องหนัก ปวดอุจจาระปวดอึเนี่ย
บนทางด่วนเนี่ยจะได้หาที่ไปถูก
ใช่เพราะหลายคนจะคิดว่าบนทางด่วนมันไม่มีแน่
คือไม่มีห้องน้ำแบบคือต้องแย่แน่
ใช่ซึ่งผู้ชายคนนี้ทีแรกก็คิดว่าอย่างนั้น
ถึงขั้นมองหาร่องน้ำข้างทางแล้วด้วยซ้ำ

ใช่ผู้ชายคนนี้ชื่อว่าคุณยศพลพาพักดีนะครับ
เขาอายุสามสิบสองแล้วเป็นชาวจังหวัดอุดรธานี
โพสต์เรื่องราวในเฟซบุ๊คส่วนตัวบอกว่า
เมื่อวานนี้เจ็ดโมงครึ่งนะเขาก็เดินทางจาก
รังสิตปฐุมธานีเข้าเมืองฮะคือ
เข้ากรุงเทพใช้ทางด่วนดอนเมืองโทเวย์
ปรากฏว่ารถติดมากเขาก็เริ่มรู้สึกแล้วปวดท้อง
ปวดท้องหนักเลยนะพอขึ้นทางด่วน
ทีนี้แทบจะไม่ไหวก็รีบขับ
รถแบบให้เร็วที่สุดแต่มันขับได้แบบคือช่วงจุดที่เร็วได้เนี่ยอย่างมากก็เก้าสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง จนมาถึงตรงป้ายที่บอกว่าอีกหนึ่งกิโลเมตรถึงด่าน
เก็บเงินทีนี้โอ้โหเริ่มขนลุก ไม่ใช่ไม่มีเงิน แต่ว่าค่าศึกมันเริ่มมาแบบประชิด
เมืองมากขึ้นนะฮะอ่าพวกนี้นะฮะที่เขาทำรีวิวนะครับ
คุณยศพลเขาก็ คิดว่าจะทำยังไงดีนะครับเพราะว่ารถมันก็ติดอีกครั้งแล้ว
เพราะว่าเป็นด่านเก็บเงินไงคุณยศพลบอกว่าช่วงนี้รถค่อยไหล
ทีละนิดทีละนิดเขาถึงกับต้องปิดแอร์ฮะ ค่ะ เพื่อให้มันไม่รู้สึกขนลุกมากไปกว่านั้น
ขับอยู่เลนซ้ายสุดก็มองดูทางซ้ายมือพยายามมองว่า
แถวนั้นมีท่อระบายน้ำบ้างไหมโอ้โหคิดว่าถ้าเจอเขาจะทำอะไรก็ลองคิดดู
คือเขาคงไม่ไหวจริงจริงอะ ปรากฏว่ามันไม่มีฮะ
มันมีรางระบายน้ำคุณเขมสอน มันอยู่กลาง โถ มันอยู่ตรงตรงกลางถนนครับ
ระยะทางมันก็เริ่มใกล้ด่านเก็บเงินเข้าไปทุกทีเขาก็ต้องปลดเข็มขัดออกแล้วตอนนี้
หายใจถี่ขึ้นนะฮะเริ่มมีลมดันออกมาแล้ว ดันออกทางไหนเนี่ยไม่รู้แล้วฮะ
ก็ต้องกลั้นเอาไว้แต่เขาก็ไม่มั่นใจว่าจะกลั้นได้นานขนาดไหน
มาถึงด่านจ่ายเงินเขาตัดสินใจลงจากรถไปถามเจ้าหน้าที่ว่ามีห้องน้ำไหมครับ
ค่ะ เจ้าหน้าที่ก็น่ารักครับใจดีแนะนำว่าอ๋อมีอยู่ตรงหลังตู้พักของเจ้าหน้าที่
แต่ว่าต้องเดินลงไปนะเขาก็เดินเบี่ยงรถไปที่หลังตู้พักครับ
แล้วก็รีบวิ่งด้วยอ่าทีแรกจะวิ่งนะคุณเดี๋ยวมาสอนอืม
ปรากฏว่าวิ่งไปได้นิดเดียวต้องเปลี่ยนเป็นเดิน เพราะไม่ไหว
เดี๋ยวมันหลุด เดี๋ยวมันจะไม่ไหวก็เนี่ยฮะแล้วก็ถึงห้องน้ำจนได้
เจ้าหน้าที่เขาแนะนำให้เขาก็เลยเอาเรื่องราวถ่ายรูปประกอบมา
เพื่อจะชี้ช่องทางให้กับคนอื่น อืมชาวโซเชียลก็ขอบคุณนะ
รีวิวให้รู้แบบนี้นะคะเขาก็โพสต์ให้เห็นแบบนี้ค่ะ
คือเริ่มจากกำลังจะขับมาถึงด่านเก็บเงินก็มองหาตู้พักจราจร
และตรงนั้นก็มีทางลงจริงจริงนะคะมีบันไดลงไป อ่า
ยี่สิบเมตรได้ ก็จะเจอป้ายบอกทางไปห้องน้ำเนี่ยค่ะ ครับ
ก็เลี้ยวตามป้ายไป เดินต่อไปอีกห้าร้อยเมตร
ห้าสิบเมตรขออภัยก็ถึงห้องน้ำแล้วเขาก็โพสต์ภาพห้องน้ำให้ดูว่า
ห้องน้ำสะอาดด้วยนะคะอืมก็ผ่านพ้นวิกฤตไปได้ด้วยดีค่ะ ครับ
เคยรู้มาครับว่ามีเพื่อนที่ทำงานทางด่วนนะครับ
เขาเคยบอกว่า ทุกด่านจ่ายตังค์ทุกที่จ่ายตังค์จะมีจะมีห้องน้ำ
แต่พอดีด่านนั้นมันเป็นด่านเดียวที่เราไม่สามารถมองเห็นห้องน้ำเลย
แต่ตรงนี้มันเป็นที่เดียวที่ไม่มีมันจะมีแค่ด่านจ่ายตังค์
พนักงานเขาจะเดินขึ้นจากสะพานลอยขึ้นมา พอพอผมปวดปวดมากเลย
แล้วก็แต่รถมันติดในระยะเวลานั้นมันจะอยู่ในช่วงครึ่งชั่วโมง
เกือบสี่สิบห้านาทีครับประมาณนั้นผมก็จอดรถแล้วก็รีบวิ่งลงไป
แต่วิ่งวิ่งมากไม่ได้มันอันตรายครับ เพราะว่าทั้งปวดด้วย
ทั้งปวดแล้วก็ ก็ ทางมันก็ไกลด้วยนะในในระหว่างทางลงทางเดิน
ปกติผมจะโพสต์เป็นเป็น private ให้เฉพาะเพื่อนๆ
แต่โพสต์เนี้ยที่ผมตัดสินใจให้มันเป็น Public อะคือหลายคนเขาจะไม่รู้ว่า
ทางด่วนมันมีห้องน้ำเพราะว่าทางด่วนดอนเมืองโทเวย์ครับ
ดอนเมืองโทเวขาเข้าจะมีด่านเดียว แล้วด่านนั้นถ้า ถ้าไม่รู้ก็จะไม่มีห้องน้ำเลย
ถ้าหลุดด่านนั้นยาวไปถึงดินแดงก็จะไม่มีห้องน้ำก็จะถ้ารถติดก็ เสร็จเลย
เสร็จเลยครับ โห นึกภาพตามเลยอะ ครับ อ่า
แต่ชาวเน็ตก็บอกว่าขออภัยนะอดสงสัยไม่ได้เลย
ว่าปวดหนักขนาดนั้นยังจะมีกระจิตกระใจถ่ายรูปอีกเหรอ
ก็เลยเฉลยให้ฟังแบบนี้นะคะรูปที่ถ่ายตอนปวดท้องจริงจริงอะ
คือรูปที่อยู่บนรถกำลังขับเข้าด่านรูปนั้นเป็นรูปเดียวที่ถ่ายตอนจังหวะปวด รูปอื่นคือ ปลดทุกข์เรียบร้อยค่ะแล้วค่อยมา ไล่เก็บทีหลังไงไล่เก็บภาพทีหลัง ครับ อ๋อ
ตั้งใจว่าจะรีวิว ต้องเดินย้อนกลับมาเอารถที่จอดทิ้งบนทางด่วนใช่ไหม
ใช่ค่ะ เขาก็เดินย้อนถ่ายย้อนถ่ายมาเรื่อยแล้วก็รีวิว ใช่ค่ะ
เพราะหลายคนก็สงสัยว่าโอ้โหเก่งมากนะปวดท้องขนาดนั้นยังโอ้
ถ่ายรูปอะไรแบบนี้ ก็เหมือนกับรถไฟฟ้าใช่ไหม บี ที เอส หรือว่าใต้ดินที่เจ้าหน้าที่บอกว่าก็อย่าไปคิดว่าในสถานีไม่มีห้องน้ำ
ใช่จริงแล้วมีของเจ้าหน้าที่ก็ขอเข้าได้ ค่ะ ก็ไปขอเอาเข้าได้นะครับ